เพื่อเป็นการดูแลใส่ใจรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
กับโครงการเก็บรักตากแดดตากลมโอ้โหไปเก็บขยะ
หวังที่จะปลุกจิตสำนึกให้คนไทยหันมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
หลังจากลงพื้นที่หลายต่อหลายที่
ก็มีแฟนคลับเข้ามาถามถ่ายถึงสาวนิชานางเอกคนสนิท

ถึงไม่เห็นสาวนิชาลงพื้นที่ไปตากแดดตากลม
ช่วยหนุ่มโตโน่เก็บขยะกับเขาบ้าง
เพราะแฟนคลับเนี่ยอยากจะเห็นมุมมุ้งมิ้งช่วยกำเก็บขยะยังไงล่ะคะ

เจอค่ะเจอตอนถ่ายละครอะไรอย่างนี้

อยากช่วยอยากสนับสนุนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ก็ต้องหาเวลาที่เราแบบสามารถไปได้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาก็จะออกต่างจังหวัดด้วยก็ต้องหาคิวค่ะ
ติดอะไรยังไงอยู่ถ่ายละครแน่น
ใช่เพราะติดถ่ายละครแล้วก็ช่วงนี้โปรโมทละครด้วยค่ะ

อ๋อเราไปเราก็ไปช่วยกันไม่ได้ไปจิ้นหรอกค่ะ ก็คงต่าง
คนต่างเก็บขยะให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อืมก็เดี๋ยวรอน้องว่างก่อนแล้วเดี๋ยว ไปช่วยเก็บขยะนะคะไม่ได้หวังจะให้ไปจิ้นกันแต่จะไปช่วยพี่โตโน่ด้วยใจนี่แหละนะ ค่ะ ใช่ก็ถือว่า
เป็นโครงการดีที่หลายต่อหลายคนให้ความร่วมมือกันแล้วนะคะตอนนี้